ต่อกันที่สามีภรรยาคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะพี่แจ๊คเชิญยิ้มค่ะ
แล้วก็ภรรยานะคะพี่หญิงอภิษราคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยติดตามอาการป่วยของพี่ทั้งสองคนนี้มาโดยตลอดนะ
ล่าสุดค่ะทั้งคู่เผยผ่านบันเทิงไทยรัฐว่า
ตอนนี้คุณหญิงนั้นได้เข้ารับการผ่าตัดฟรีกับทางโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ผ่านความช่วยเหลือจากพี่บลุ๊คดนุพรสามีของนางเอกดังพี่กบสุวนันนั่นแหละ
ที่ช่วยเหลือให้เธอนะเป็นผู้ป่วยผ่านโครงการของคุณพ่อโดยตรงค่ะ
คุณพ่อพี่บุ๊กนะคะซึ่งตัวเธอค่ะ
แล้วก็พี่แจ๊คนะก็รู้สึกตื่นเต้นตื้นตันใจแล้วก็ซึ้งใจสุดเลยค่ะ
เพราะหากต้องจ่ายค่าผ่าตัดเองทั้งหมดก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
เพราะทุกวันนี้รายได้ที่หามาได้นะก็ต้องนำมาจ่ายค่าฟอกไตค่ะ
ครั้งละหลายหมื่นบาททีเดียวจ้า
อย่างหญิงก็แบบก็ดีขึ้นนะคะช่วงนี้ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างลุงแจ๊คก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันก็
แต่หญิงก็ยังต้องแบบต้องฟอกเลือดอยู่อาทิตย์ละสามครั้งเหมือนเดิมเป็นหาหมอประจำ
อยู่ในขั้นตอนการที่จะเปลี่ยนไตใช่เพราะว่าตอนนี้น้องชายก็บริจาคให้ใช่ไหมค
หญิงโชคดีที่แบบพี่บุ๊กอะค่ะพี่บุ๊กแฟนพี่กบอะนะคะ
คือเหมือนแบบคุยกับทางคุณพ่อเขาเห็นข่าวอะไรอย่างนี้
แล้วก็เลยเอาหญิงไปเข้าโครงการของสิริราชโครงการของคุณพ่อเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็บอกว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะอะไรอย่างนี้ค่ะ.
พี่เขาก็เลยคุยกับรักคุณพ่อให้เขาก็เลยเอาเข้าไปในโครงการให้อะไรอย่างนี้
ถือว่าโชคดีได้รักษาฟรีในส่วนถ้าเราผ่าตัดถ้าเนื้อเยื่อมันเข้ากันกับน้อง
แต่ว่าในส่วนที่เรายังต้องตรวจเลือดตรวจอะไรช่วงนี้ก็ยังต้องสำรองจ่ายไป
ก็ต้องจ่ายเองก็ต้องหาเงิน ทุกวันนี้ก็เวลาไปหาทีก็เป็นหมื่นเป็นหมื่นอะไรอย่างนี้